อ่าเรื่องของค่าไฟนะครับท่านผู้ชมครับอ่า
วันนี้คอรมอก็มีมติเหมือนกับที่เราเล่าให้ฟังเมื่อ

พลังงานเขาได้ประชุมกันนะครับแต่ว่าท่านที่เดือดร้อนเรื่องของค่าไฟเนี่ยมันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งคือพอไปดูมิเตอร์ไฟที่เสาไฟฟ้าหน้าบ้าน แล้วเลขหน่วยไฟฟ้าที่ใช้อะประจำเดือนเนี่ยมันไม่ตรงกับบิลที่ส่งมา ตรงเนี้ยค่าไฟมันเลยแพง ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจำนวนหน่วยที่จดไปแบบแตกต่างกันมันแตกต่างกันเยอะ ใช่ ค่ะ โอ้โหบางบ้านนี่บอกหืมทำเอาค่าไฟเป็นแสนอะ อ่า แต่การไฟฟ้าเขาบอกว่าแจ้งเรื่องได้นะครับร้อง
เรียนได้เขามีมาตรการในการตรวจสอบอยู่นะครับทุกผู้ชมครับอย่าง
ผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งนะฮะเขาพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมานี่ครับได้โพสต์ภาพบิลค่าไฟฟ้าเดือนเมษายนนะ ส่งมาละของเดือนเมษายนเนี่ยส่งมาให้เขานะครับ
พร้อมกับข้อความบอกว่าอันนี้บ้านเรานะมีใครให้เยอะกว่านี้ไหม เป็นบิลที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผ.ส่งมา แจ้งว่าเดือนเมษายนนี้นะฮะเจ้าของบ้านหลังนี้ใช้ไฟไปประมาณ สี่หมื่น หน่วย คิดเป็นค่าไฟที่ต้องจ่าย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กว่าบาท โอ้โฮ ค่าไฟแสนกว่าบาทตกใจนะ ช็อกเลยแหละ คิดว่าโรงงานอุตสาหกรรม นี่ฮะเขาก็บอกว่าโอ้โห

รายนี้ เขาบอกว่าแม่เขาอยู่บ้านคนเดียวเฉลี่ยแล้วใช้ไฟไม่เกินสองร้อยหน่วยต่อเดือน เป็นแบบนี้มาตลอดแต่บินใบล่าสุดที่มาเนี่ยแจ้งว่าเขาใช้ห้าร้อยสามสิบสาม หน่วยนะฮะ แจ้งมาที่ห้าร้อยสามสิบสามบาท ไปดูเลขมิเตอร์เอืม ลขมิเตอร์เนี่ยอยู่ที่ แปดห้าสองห้า แต่ที่บิลค่าไฟเนี่ยบอกว่าอยู่ที่ อืม
ทำไมตัวเลขมิเตอร์กับตัวเลขในบินค่าไฟมันห่างกันขนาดนี้ เราก็ไปดูนะครับ
นายทชาดล วรนุตตรังนะฮะเขาบอกว่าเขาติดตามดูไทยรัฐทีวี
ดูข่าวสารทุกวันไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยเขาดูตลอด
เกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้ที่มีคนร้องเรียนเนี่ยเขาก็เจอกับตัวเองนะครับ
เรื่องของมิเตอร์ไฟฟ้าที่จดมาในบินเนี่ยมันไม่ตรงกับที่ตัวมิเตอร์
ก็เลยลองนำบินค่าไฟฟ้าเดือนล่าสุดของเขาไปเทียบกับมิเตอร์ที่บ้าน
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้แล้วก็ช่วงเช้าวันนี้
ปรากฏว่าในบินระบุว่าเมื่อวันที่หกเดือนเมษายนที่ผ่านมาจดได้เก้าแปดศูนย์หกหน่วย
แต่ที่มิเตอร์เนี่ยตัวเลขของวันนี้ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะตอนสิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
อยู่ที่เก้าสองแปดสองหน่วย แต่บินที่มาเนี่ยหกเมษานะ
ที่บอกว่าเก้าแปดศูนย์หกหน่วยแต่วันนี้ยี่สิบเอ็ดเมษาอยู่ที่เก้าสองแปดสองหน่วย
แสดงว่าจดเกินล่วงหน้าไปเยอะเลย
นี่ครับ คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจผู้สื่อข่าวของเราก็
ไปดูที่เขาแจ้งมานะครับที่บ้านของเขาของนายทชาดลนะครับ
พบว่าตัวเลขไม่ตรงกันจริงจริงนายทชาดลเจ้าของบ้านบอกว่า
ช่วงเช้าวันนี้นะฮะได้เดินทางไปติดต่อกับกรฟนบางใหญ่แล้ว
เป็นพื้นที่บ้านของเขาพนักงานก็ยังให้คำตอบไม่ได้
เขาก็บอกว่าก็ให้โยนกันไปโยนกันมารอให้ตรวจสอบสุดท้าย
ให้มาเป็นเบอร์ศูนย์สอง ให้มาสองเบอร์โทรไปแล้วแต่โทรไม่ติดเลย
เพราะว่าข่าวแหละดูดูข่าวไทยรัฐนี่แหละทำให้เราแบบเออมาเอ๊ะ
มาลองดูมั่งดิมิเตอร์เราตรงไหมอ้าวกลับกลายไม่ตรงจริงอีก
ติดต่อเมื่อตอนบ่ายสองว่าโทรมาเช็คกับตัวเลขหม้อให้ผมไปดู
ผมก็เช็คหม้อตรงตรงตรงหมดเพียงแต่ว่าเขาก็ถามว่า เออทำไมตัวเลขมันเกิน
ผมก็บอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเลยบอกเดี๋ยวเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มา
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าคำตอบว่าคือจะมาวันไหนอะไรไงคือไม่ได้คำตอบ ว่าจะมาเมื่อไหร่
แค่บอกว่าเราตรวจสอบไม่รู้ว่าเขาตรวจมาผิดตั้งแต่ตอนไหนแล้ว หรือผิดมาตลอด
ซึ่งเราก็จ่ายจ่ายโดยที่ว่าเราคิดว่าช่วงมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยค่าไฟสูง
จะติดต่อเบอร์ไหนแก้ไขอะไรยังไงได้
แต่คุณทชาดลเนี่ยยืนยันกับเราว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเขาไม่ได้ใช้อะไรเพิ่มขึ้น
การใช้ไฟเป็นแบบนี้ทุกวันเปิดแอร์สองช่วงคือหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม
แล้วก็สามทุ่มถึงตีสามเปิดพัดลมช่วยเพิ่มความเย็นลดการทำงานของแอร์
กรณีของคุณทชาดลนะครับถ้าลองคิดคร่าวจากตัวเลขการใช้ไฟฟ้าที่จดเกินไปนะ
ที่มิเตอร์กับบินเนี่ยที่จดเกินไปห้าร้อยยี่สิบสี่หน่วย
ถ้าตรงนี้คิดค่าไฟแบบหน่วยที่เกินแบบสี่ร้อยขึ้นไปเนี่ย
เขาจะคิดหน่วยละสี่บาทกว่า ประมาณสี่บาทสี่สิบสตางค์เนี่ยนะ
เท่ากับว่าบ้านนี้ต้องจ่ายเงินเกินประมาณสองพันสามร้อยบาท
ที่จะต้องจ่ายไปแบบที่ไม่ได้ใช้ไฟนะฮะเพราะจดผิดนะครับ
เรื่องนี้เราสอบถามไปแล้วนะครับทางกฟนนะครับนายจตุรงค์สุริยาสสินนะฮะ
ท่านเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนะครับเป็นโคศกกรฟนด้วย
ก็ยอมรับ เกี่ยวกับความผิดพลาดเรื่องการจด เลขมิเตอร์ไฟฟ้าซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้
ของพนักงานที่มาจดอะนะซึ่งตามมาตรฐานของกรฟนบอกว่า
จะวางมาตรฐานไว้คือหนึ่งแสนมิเตอร์ที่พนักงานไปจดเนี่ย
คุณจะผิดพลาดได้ไม่เกินสองมิเตอร์
ปัจจุบันมีมิเตอร์ที่กรฟนต้องดูแลทั้งหมดสามล้านเก้าแสนมิเตอร์
ซึ่งความผิดพลาดที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นส่วนน้อย
ถ้ามีหนึ่งแสนมิเตอร์แล้วผิดพลาดสองมิเตอร์เนี่ยนะ
ยืนยันว่ากรฟนมีมาตรฐานการดำเนินการอยู่แล้ว
หากพบว่าพนักงานคนไหนไปจดเลขผิด

เพราะฉะนั้นเขาก็จะระมัดระวังอยู่แล้ว
หากผิดพลาดบ่อยครั้งก็จะต้องพิจารณาลงโทษถึงขั้นไล่ออก
ส่วนประชาชนบ้านไหนที่เดือดร้อนลักษณะแบบนี้นะครับ
ให้โทรไปที่คอร์เซนเตอร์ของกรฟนนะครับ
หมายเลขหนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะหนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปตรวจสอบแล้วก็ออกบินใหม่ให้ถูกต้อง

ส่วนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะฮะ
เราได้สอบถามไปยังนายวิโรธบัวคลี่
ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟภ.
ซึ่งนายวิโรธยอมรับว่าโอกาส
ในการจดเลขมิเตอร์ผิดเนี่ยอันนี้มันก็เป็นไปได้ เพราะว่าเราก็ยังใช้ระบบคนไปจดอยู่ ค่ะ อา มันมีโอกาสเป็นไปได้ครับผมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรายังใช้ลักษณะเป็นแมนนวลหรือให้หรือใช้คนจดอยู่นะครับ แต่โดยปกติจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยมันมันไม่เยอะนะครับมิเตอร์เนี่ยปกติมันอยู่สูงใช่ไหมครับเวลาเขาจะจดเนี่ยบางทีต้องใช้กล้องส่องหรือบางทีก็อาจจะอ่านไม่ชัดอย่างเงี้ย
มันเคยเจอแบบเอ้ยอ่า เขาเรียกนะเลขห้าไปเป็นเลขเก้าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เป็นมิเตอร์แบบนี้อยู่เนี่ยมันมันมันมันหลีกเลี่ยงที่ที่ที่จะไม่มี error ไม่ได้
ไอ้พวกนั้นจะอ่านหน่วยอัตโนมัติผ่านระบบออนไลน์อย่างเงี้ยเออมันจะแก้ปัญหาพวกนี้ได้ครับผม
ถ้าในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาก็จะวางมาตรฐานเอาไว้นะครับ
ถ้าพนักงานที่เป็นอัลซอร์สนะหรือว่าจะเป็นพนักงานของการไฟฟ้ากฟภ.
ไปจดมิเตอร์ผิดพลาดเนี่ย ปกติค่าจดเลขมิเตอร์เนี่ย
ถ้าเป็นอัลซอร์สนะพนักงานที่แบบเป็นพวกภายนอกที่เขาจ้างมา
แล้วก็จดมิเตอร์ตามบ้านเนี่ยจะได้ค่าจดเลขมิเตอร์เลขละห้าบาท
แต่ถ้าใครจดผิดจะโดนปรับห้าร้อยบาท
อันนี้กรฟภเขาบอกว่าก็จะทำให้คนที่ไปจดเนี่ย
ก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้นแต่มันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้
ซึ่งก็วางมาตรฐานเอาไว้แล้วให้เกิดน้อยที่สุดนะครับ
แต่ถ้าท่านมีปัญหาในส่วนของต่างจังหวัดนะครับ
ท่านโทรที่คอร์เซนเตอร์ของกฟภนะครับ
หมายเลขหนึ่งหนึ่งสองเก้า หนึ่งหนึ่งสองเก้า ถ้ากฟนก็หนึ่งหนึ่งสาม
ค่ะ แต่อย่างคุณพี่ทชาดลคนนี้เขาบอกว่าปกติไม่เคยดูด้วยซ้ำนะ
ว่าตัวเลขมิเตอร์ตรงกับบินค่าไฟหรือเปล่า
แต่พอดูข่าวก็เลยลองไปดูสักหน่อยอ้าวแล้วผิดจริงจริงอะ
ก็ต้องลองดูนะฮะแต่ถ้าถ้าเกิดว่ามิเตอร์น้ำเนี่ยเขาจะอยู่ข้างล่างไงค่ะ
มันจะดูง่าย แต่มิเตอร์ไฟเขาจะไว้กับเสาไฟฟ้าข้างบน อาจจะต้องใช้บัน ใช่ ค่ะ
ขึ้นไปดูหน่อย แต่ถ้ามันต่างเป็นหลักพันบาทที่เราต้องเสียไปโดยเราไม่ได้ใช้อะ
พันสองพันคือมีความหมายมากนะในยุคนี้ต่อเดือน นะค่ะ ลองดูบ้างก็ได้